สุขสุขที่รัก

กลับมาพบกับศึกสุดที่รัก
ผ่านไปแล้วกับสองศึกและในช่วงนี้
เราก็ได้คู่รักตลกอาวุโสนโย่งและภรรยา
มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้าน
กับศึกรักต้องอุ้มครับ เรามาถึง
รักต้องอุ้มของเราแล้วนะครับ เราต้องมาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าได้

รื่องพิสูจน์รัก กติกาศึกรักต้องอุ้ม ในรอบนี้กับกติกาพิเศษ
สำหรับคู่รักวัยห้าสิบอัพ
ทั้งคู่จะต้องยืนอยู่ในท่าประคองรัก

โดยที่ฝ่ายหญิงจะเป็นฝ่ายเปิดป้าย
ซึ่งมีสิทธิ์เลือกได้เพียงห้าแผ่นป้าย
จากทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย

หากเปิดได้ป้ายเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และทำได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
รับไปเลยหนึ่งแสนบาท

ก็จะได้รับเงินรางวัลกลับบ้าน

และหยุดการแข่งขันทันที

เราจะมีแผ่นป้ายให้เลือกทั้งหมดสิบแผ่นป้ายตรงนี้นะครับ

ถ้าเกิดว่าเปิดไปแล้วเจอเวลา

ถ้าเกิดว่าเปิดเจอเวลาหมดเลยทั้งห้าแผ่นป้าย

รับกลับบ้านหนึ่งแสนบาท

เราจะให้ประคองรักกันนะครับโดยการยกขาคนละหนึ่งข้าง อ่าแล้วเอาแน่แก้มเนี่ยชิดกันไว้ตามเวลาที่กำหนด อ๋อ

ยกขาใดขาหนึ่งแต่ว่าอย่าเอาลงมานะฮะ

หาเงินให้เจอครับในห้าแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์เลือก

หนึ่งถึงสิบ เอาเบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์เก้านะครับเบอร์เก้าขอให้เป็นเงินรางวัล

เอาล่ะสิครับเปิดป้ายแรกก็เจอเวลาซะแล้ว
แต่ไม่เป็นไรยังมีโอกาสให้ลุ้นเงินแสนกันอยู่

เอาเบอร์สามครับเวลาเวลานะเวลาอย่างเดียวนะ

เอ้าคราวนี้เป็นเงินรางวัลสะสมแล้วครับ
ยังเหลืออีกสามแผ่นป้ายหาเงินหมื่นให้เจอครับในสามแผ่นป้ายนี้

ยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายครับหาเงินหมื่นให้เจอ

หนึ่ง เงินรางวัลนะเงินรางวัล

นี่ถ้าเกิดเปิดแบบนี้นี่มีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนแล้วเนี่ย

เบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดครับเงินรางวัลหรือเปล่า เบอร์เจ็ดค่ะ

ก็ต้องเปิดให้ได้ป้ายเงินรางวัลกลับไปเยอะที่สุดละครับ
คว่ำโอ้
โอเคตอนนี้สะสมอยู่ สองหมื่น บาทแล้วนะครับ

มีสี่สิบห้าวิมาเจออันนี้เวลายาวเลย

แล้วก็มีสิบห้าวิกับสิบวินะฮะ
เงินตอนนี้หาอยู่ได้แค่ สองหมื่น บาท

มันแหว่งแหว่งๆแบบนี้ ใช่ อยู่ที่ไหนอีก อะลองดู หมื่นหนึ่งอะ อีกป้ายหนึ่ง เบอร์สองนี่คิดว่าเป็นหนึ่งหมื่นนะ ทำไมไม่เรียงๆกันไว้อะอยู่ที่ไหนอีกลองลองที่ ลองที่ อีกป้ายหนึ่งเอา เบอร์สองที่อะ
ชัวร์
ผมเฉลยให้ดูครับ คิดว่าเป็นอะไรฮะ เป็นเงินนะ ฟับ ไม่ใช่ครับ เงินอยู่ที่เบอร์สี่นั่นเองครับอัน สุดท้ายของเรา นี้ โอ้มันวางติดติดกันไปหมดเลยอะอยากจะให้ฝากแนวคิดสักนิดหนึ่งครับสำหรับเอ่อ ครับเป็นเงิน ครับ เป็นเงิน โอ้โหโอ้โหอ๋ อ
ของนายโยงกับนสมนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันมาแบบนี้เนี่ยทำยังไงให้มันแบบ เอ่ออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆโดยที่มันไม่มีเรื่องมีราวยังไง อ๋อ ชีวิตคู่เนี่ยผมว่ามันต้องรู้ใจกัน

กันบ้างแต่หากหากว่าเรารู้ขอโทษรู้ว่า
แถมไปแล้วนะฮะ
ดีนะครับในวันเสาร์นะครับสี่ทุ่มนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะฮะก่อนจากกันนะครับต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าการเคารพเมียนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยเพราะว่าลูกผู้
หมดเวลา
จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักตลกอาวุโสสองเพื่อนซี
ที่มาโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองตลกอารมณ์ดี
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มและหน่อยเชิญยิ้ม
ที่ควงคู่คนรู้ใจมาร่วมศึกพิสูจน์รักจะสนุกแค่ไหน
ติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ
โป๊งเน่งเชิญยิ้มและหน้าครับ